เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่นึงเขาก็ค้าปลาแล้วก็ขับรถไปขนปลา
จะกลับมาขายนะคะปรากฏว่าพอถึงโคราช
สามีเนี่ยให้ภรรยาเปลี่ยนมือขับรถให้หน่อยเพราะมันดึกแล้วเนี่ย
แล้วปรากฏว่าภรรยาหลับในก่อนจะถึงบ้านแค่หนึ่งกิโล
แล้วรถก็เลยพุ่งเข้าไปชนบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากถนนนะคะ
แล้วก็อัดเข้าไปทะลุเข้าไปในบ้านจนทำให้มีเด็กเสียชีวิตด้วย
นี่เป็นสภาพหลังจากเกิดเหตุค่ะที่รถกระบะบรรทุกปลาสดมาเต็มคัน
เสียหลักและพุ่งชนทะลุเข้าไปในบ้านพักชั้นเดียว
ริมถนนบ้านยางน้อยภูเขาลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายห้องนอนพังระเนรนาศเลยนะคะ
แล้วที่เศร้าสลดกว่านั้นก็คือมีเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีที่กำลังหลับอยู่
ถูกรถอัดทับร่างติดอยู่ใต้ท้องรถด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำอุปกรณ์ตัดถ่างพร้อมแม่แรงดันตัวรถขึ้น
แล้วก็นำร่างเด็กชายออกมาได้ค่ะ
ทราบชื่อคือเด็กชายธนพลเรือนใหม่หรือน้องอุ้มนักเรียนชั้นป หก
ถูกรถทับจนร่างบอบช้ำรุนแรงหมดสติไม่มีชีพจรนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อที่จะฟื้นชีพ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา

นางสาวอรวรรณเจนพนัสมีศักดิ์เป็นย่าน้องอุ้มเนี่ยบอกว่า
อยู่ในบ้านนี้สี่คนแยกห้องนอนสองห้อง
ขณะที่ทุกคนหลับอยู่จู่มีเสียงดังโครมบ้านสะเทือนทั้งหลังค่ะ
พอออกมาดูพบรถกระบะพุ่งชนติดคา
ห้องนอนที่หลานชายนอนอยู่คนเดียวทับร่างติดอยู่ใต้ท้องรถ
พอเห็นนะคะก็รีบแจ้งตำรวจและกู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ
ด้านนางสาวจตุพรสะอาดปรุอันนี้เป็นคนขับรถกระบะที่เกิดเหตุ
ก็อยู่ในอาการตกใจแล้วก็เศร้า
บอกว่าเป็นคนเปลี่ยนมือมาขับรถแทนสามีเพราะเห็นสามีอ่อนเพลีย
แล้วก็นั่งเบาะข้างคนขับหลับมาในรถ
หลังจากที่เธอบรรทุกปลาสดมาจากตลาดจังหวัดปฐุมธานีระยะทางไกลค่ะ
พอมาเปลี่ยนมือที่ศรีคิ้วนครราชศรีมาอีกแค่หนึ่งกิโลจะถึงบ้านพักเท่านั้นแหละ
ก็วูบหลับในไปรถเลยเสียหลักพุ่งเข้าไปชนบ้านหลังนี้
เสียใจกับอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามทางตำรวจก็จะคุมตัวคนขับรถเนี่ยไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ